พาไปดูงู นี่โอ้โหมีงูตัวหนึ่งนะมันเลื้อยเข้าไปในบ้านของคู่สามีภรรยา ค่ะ
คุณสามีนะด้วยความที่ว่าเราช้างเท้าหน้าเราต้องใจกล้า

สุดท้ายภรรยาไปจับงูมาให้ แล้วเขาบอกอะไรกับคุณสามีไปลองฟังชัดๆกันครับเฮ้ย
เอาถุงมาใส่สิจะถ่ายทำไมวะ เร็วเร็ว
ดูถ่ายรูปก่อนเขาถ่ายรูปก่อน

เอาถุงมาใส่สิจะถ่ายทำไม ยังจะขอถ่ายรูปก่อนอีก คือ
คุณสามีไม่กล้าจับก็เลยให้ภรรยาไปจับ

มาด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรเหลือเกิน

ช่วยรับไปทีอะ ทำไมไม่ช่วยเอาถ่ายรูปก่อนยิ้มโชว์ด้วยอุ้ยแต่แล้วก็ ยังยิ้ม เออ
จับหัวไว้ กล้ามากเลยนะ เก่งจริง ๆ ต้องขอปรบมือให้เลยนะครับ สุดยอดมากนี่
แล้วเขาเห็นไหมถุงเขียวเนี่ยถุงมือยักษ์เขียว
ถุงมือฮักผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วใช่ไหม
นี่ว่ายักษ์เขียวน่ะให้เรียกว่าฮัก
แต่ถ้ามนุษย์ที่น่ารัก เรียกว่า

แล้วคุณสามีจะอยู่รอดปลอดภัยไปทั้งชีวิต

ดูสิพี่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องพึ่งเลย
บอกว่าให้เมียไปจับงู